มาทุกปีเรื่องดีก็มาพร้อมเธอเลยนั่นเอง
สำหรับพิธีไหว้ครูที่บ้านเกิด

และนักร้องลูกทุ่งมากความสามารถนะคะ
นอกจากจะมีงานพิธีไหว้ครูแล้ว
ลูกทุ่งสาวคนสวยก็ยังถือโอกาสทำบุญใหญ่
ด้วยการแจกข้าวสารให้กับชาวบ้านอีกด้วยนะคะ

อย่างที่หลายคนทราบกันแล้วนะคะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่สาวจ๊ะเนี่ยแจกข้าวสารให้กับชาวบ้านที่บ้านเกิดจังหวัดอ่างทองค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะที่ยังไม่มีสถานการณ์โควิดเนี่ยเธอก็ได้แบ่งปันน้ำใจให้ชาวบ้านอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
แทบจะกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกปีคุณ
แล้วพอช่วงสายที่ผ่านมาค่ะจ๊ะก็ได้แจกข้าวสารให้กับชาวบ้านจำนวน สี่พัน ถุง

ข้างหลังเนี่ยเป็นแก๊กกาวไอ้ขาวนี่คือข้าวสารทั้งนั้นเลยนะ
ในงานก็มีทั้งคนในครอบครัวค่ะ
รวมไปถึงหวานใจหนุ่มพี่แจ๊คธนพลแล้วก็เพื่อนค่ะ
มาร่วมทำบุญในครั้งนี้กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
จ๊ะบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าเป็นสิ่งที่เธอตั้งใจอยากจะทำในทุกปี
แล้วปีนี้อย่างที่รู้รู้กันนะคะสถานการณ์โควิดเอ่ยอะไรเอ่ย

แล้วก็ต้องการนี่แหละปัจจัยสี่ข้าวสารอาหารแห้งว่ากันไปนะคะ
พอมีกำลังทรัพย์ที่จะพอหยิบยื่นให้เขาได้ก็อยากจะมอบให้ค่ะ
ซึ่งก็มีเพื่อนในวงการแล้วก็นอกวงการนะคะ
พอเห็นสีหน้าสีตาชาวบ้านคุณ

เขามารับไงมารับของที่คุณจ๊ะแจกเนี่ย

จ๊ะเองบอกว่าผู้ให้อย่างเราก็มีความสุขมากค่ะ
โดยวันนี้เราแจกข้าวสารประมาณ สี่พัน ถุงด้วยกันค่ะ
จ๊ะเนี่ยมาแจกข้าวสารเนี่ยประมาณได้สี่ห้าปีห้า
ปีหลังเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราแจกไป สองพัน ปีนี้เราแจก
ข้าวสารเนี่ยปกติทุกปีเดินมาแล้วเราแจกเลย
ปีนี้นะคะจะมีการลงทะเบียนและแจกคูปอง
และจะให้มาเป็นเวลาเพราะว่าเราต้องต้องตามมาตรการ
เพราะว่าไม่ให้คนแบบว่าดูแบบว่าใกล้ชิดกันเกินไป
หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเราต้องเว้นระยะห่าง
นั่นแหละค่ะก็เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ
นี่ที่อ่างทองเดี๋ยวว่างเธออาจจะจัดที่กรุงเทพด้วยก็ได้
ใช่นะคะก็ถือว่าเป็นงานบุญเนาะ
ใช่จะบอกว่าจ๊ะเนี่ยนะทำงานบุรีกับคนอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะ
แต่ว่าเขาทำบุญหนักอะไรรู้ไหมให้กับพ่อให้กับแม่ตัวเอง

ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ
ใช่นะคะฝากติดตามบทบาทพิธีกรด้วยนะคะ
เศรษฐีป้ายแดงทางไทยรัฐทีวีนะคะ
แล้วที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี่คือจัดตามมาตรการป้องกันโควิดเลย

ไม่ต้องห่วงเรื่องดามงดราม่านะคะจัดอย่าง